อากาศช่วงนี้นะครับบางวันก็ฝนตกแต่บางวันก็ร้อนอบอ้าว
ถ้าหากว่าอยากจะไปคลายร้อนอยากจะไปเล่นน้ำ
ว่าจะพาลูกหลานไปหรือว่าไปกันทั้งครอบครัว

ใจกลางกรุงเลยนะครับคุณผู้ชมสวนน้ำลอยฟ้า
เราไปดูกันว่าสวนน้ำนี้มีความน่าสนใจอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณชดารัฐครับ
ส่วนน้ำลอยฟ้าเต็มไปด้วยเครื่องเล่นหลากสีสัน
เนรมิตออกมาได้เหมือนอยู่ในป่าแห่งจินตนาการ
พันไม้รายล้อมบรรยากาศสดใสและร่มรื่น
เหมาะสำหรับพาครอบครัวและเด็กๆ ไปพักผ่อนในวันสบายๆค่ะ
ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวสวนน้ำแบบเที่ยวง่ายๆในกรุงเทพไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ

ให้เราไปเล่นน้ำพักผ่อนสนุกสนานกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
มีเครื่องเล่นมากถึง สิบ โซนไฮไลท์
เครื่องเล่นที่สามารถสนุกชุ่มฉ่ำกันได้ทั้งครอบครัว
มีถังน้ำขนาดใหญ่เทน้ำลงมาสร้างความตื่นเต้นให้กับเด็กๆ
เด็กได้สไลด์ตัวลงมาจากโขดหินรูปหน้าชนเผายักษ์

เหมือนได้สนุกสนานบนเกาะลี้ลับกลางป่าใหญ่ค่ะ
ท้าทายผู้กล้ากับสไลเดอร์ลอยฟ้าขนาดยักษ์

ได้พักผ่อนสบายๆล่องลอยไปกับสระน้ำวนขนาดมหึมา
ร่มรื่นเหมือนล่องอยู่ท่ามกลางป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ
ก็เป็นศูนย์น้ำลอยฟ้าแห่งแรกของเมืองไทย
ต้องเรียนว่าเป็นศูนย์รวมความสนุกนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นความสนุกความมฤหันต่างๆ

ทั้งครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆนะคะ
หรือว่าครอบครัวที่มีลูกอยู่ในวัยรุ่นนะคะ
ก็สามารถเลือกเล่นได้เลยค่ะ

สำหรับลูกค้าธนาคารกรุงเทพ
ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สำหรับผู้ถือบัตรธนาคารกรุงเทพค่ะ

สำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพประเภทอื่นๆ

ก็ผู้ถือบัตรธนาคารกรุงเทพนะคะ
ก็สามารถที่จะ มีความสนุกกับครอบครัวนะคะ
ส่วนท่านใดที่อยู่ที่โคราชและจังหวัดใกล้เคียง
ค่ะก็แคมเปญนี้เราก็ให้ให้ความพิเศษตั้งแต่วันนี้นะคะ

เล่นน้ำที่สวนน้ำกันจนฟินแล้ว
ยังมีส่วนลดสำหรับผู้ที่ต้องการช็อป

ขอเรียนเชิญสมาชิกบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพนะคะ

ส่วนลดพิเศษถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป
แล้วก็ใช้คะแนนสะสมแลกเท่ากับยอดซื้อด้วย

ก็เริ่มแล้ววันนี้นะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
จากการจัดโปรโมชั่นพิเศษในครั้งนี้
จะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายของลูกค้า
ผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพในห้าง
ได้เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละยี่สิบค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐ